คุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะ
ถึงที่มาที่ไปคดีความที่คุณทักษิณถูกตัดสินไปแล้ว
และเตรียมที่จะต้องกลับมารับโทษถ้าหากว่ากลับมาที่ประเทศไทยในวันที่ สิบ สิงหาคมจริงๆ

เมื่อวานนี้เนี่ยเราให้ดูที่มาที่ไปของคดีหุ้นชินคอร์ปที่มีโทษจำคุกอยู่ที่ ห้า ปี
วันนี้ไปดูคดีที่สองกันหน่อยคือคดีหวยบนดินสองตัวสามตัว
คดีนี้สารตัดสินคุณทักษิณให้มีความผิดติดคุกสองปีแบบไม่รอลงอาญานะคะ
เรื่องนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงลงเอยแบบนี้ได้ติดตามจากรายงานค่ะ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุกสองปีทักษิณชินวัตร
โดยไม่รอลงอาญาในความผิดคดีออกสลากพิเศษเลขท้ายสองตัวและสามตัวหรือที่รู้จักกันดีว่าหวยบนดิน
คดีนี้ปปชเป็นโจทยื่นฟ้องทักษิณในคดีทุจริตโครงการหวยบนดิน
ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เร่งรัดให้มีการออกสลากพิเศษหวยบนดิน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แม้จะมีการทักท้วงว่าขัดต่อกฎหมาย
แต่ในฐานะนายกรัฐมนตรีกลับไม่ได้มีการยับยั้งจนทำให้เกิดความเสียหาย
นอกจากนี้ทักษิณยังเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสั่งการเป็นกรณีพิเศษ
เพื่อให้เร่งรัดดำเนินการโดยเร็ว รวมทั้งยังนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณา
ของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างผิดขั้นตอนและเร่งออกสลากโดยไม่รอเครื่องพิมพ์
อย่างไรก็ตามแม้ว่าโครงการนี้จะช่วยให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีรายได้จากการขายสลากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
แต่การบริหารกลับขาดทุน เจ็ด งวด เป็นเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ทำให้เห็นว่าโครงการนี้ไม่ได้มีการบริหารความเสี่ยงในการจ่ายเงินให้ผู้ที่ถูกรางวัล
นอกจากนี้เงินรายได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าสู่กองทุนจ่ายเงินรางวัล
และส่วนหนึ่งต้องนำกลับคืนสู่สังคมนั้น
มีการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แสดงว่าทักษิณต้องการออกสลากหวยบนดิน
โดยไม่คำนึงถึงวัตถุประสงค์ของกองสลากและไม่แก้ไขข้อกฎหมายก่อน
เข้าลักษณะการเป็นเจ้ามือรับกินเหมือนกับหวยใต้ดิน
ซึ่งเป็นการพนันมัวเมาประชาชน
และยังนำเรื่องเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเข้าสู่วาระจร

โดยเข้าใจว่าเป็นการกระทำโดยชอบตามกฎหมาย
เมื่อประมวลข้อมูลหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ศาลจึงมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกทักษิณเป็นเวลาสองปี

ตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม
เป็นการปิดตำนานหวยบนดิน
สิ่งที่ประชาชนชอบแต่เจ้ามือหวยใต้ดินไม่ชอบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน